สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ
วันนี้อยู่กับปามศรีนิดาและทีมงานรวยหุ้นค่ะ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ

ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้อย่างน่าสนใจ

แล้วมุมมองปีหน้าหลายคนบอกว่าเครื่องจักรทุกตัวนั้นพร้อมทำงานหมดแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญจะมีมุมมองในการลงทุนเชื่อมโยง

ในการตอบโจทย์การลงทุนของนักลงทุนอย่างไรนะคะ
วันนี้ร่วมพูดคุยกันค่ะ กับทางด้านของคุณวินพรหมแพทย์นะคะ

ปีนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจครึ่งปีหลังเนี่ยหลาย คนก็บอกว่าใช่ครับ
โอ้โหเป็นปีแห่งการลงทุนเชื่อมโยงต่อไปยังปีหน้าเลยหรือเปล่า

ปีนี้เศรษฐกิจสดใสตลาดหุ้นก็สดใส ปีหน้าก็ยังไปต่

เชื่อว่า ตัวเลขเศรษฐกิจทั่วโลกยังดีอยู่ต่อเนื่องนะครับ

น่าจะมีทิศทางที่ดีอย่างน้อยสักครึ่งปีแรกนะครับ

ในภาพนี้คุณปาล์มสังเกตว่าเราจะมีฟ้าสีฟ้า นะครับใช่ค่ะ
พื้นหญ้าสีเขียวแล้วก็ร่มสีแดงนะครับ อา
ก็คือว่าท่านเห็นฟ้าสีฟ้าสดใสแต่ให้ถือร่มไปด้วยนะครับ
ฟ้าสีฟ้าคืออะไรคือเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก

ปีนี้ปีหน้าเป็นปีที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยดีต่อเนื่องนะครับค่ะ
แล้วก็นับว่าเป็นครั้งแรกรอบ ยี่สิบ ปีก็ได้
ที่ว่าทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยเศรษฐกิจดีพร้อมกัน นะครับ ใช่
สหรัฐโตได้ดียุโรปฟื้น ญี่ปุ่นก็ฟื้นนะครับ
ประเทศเกิดใหม่ emerging market ก็ใช้ได้

นั้นก็ครั้งแรกในในในโลกในรอบ ยี่สิบ ปีที่ทุกคนไปด้วยกันนะครับ
ตัวเลขนี้จะเห็นในปีหน้าคือเศรษฐกิจโลกดี

เพราะว่าเราเชื่อว่าสิ่งที่มันดีมาหลายปีติดกันเนี่ย
พอ สองพันสิบเก้า คือปีถัดไปเนี่ยอาจจะเริ่มชะลอตัว

ก็ต้องบอกว่าถ้าเศรษฐกิจโลกปี สองพันสิบเก้า ชะลอตลาดหุ้น

เพราะคนก็เริ่มกังวลปีต่อไปจะเป็นอย่างไร
เราเลยบอกว่า ตัวเลขเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยถือ

เพราะว่าถ้าเรามองปีถัดไปข้ามช็อตไปอีกปี

หรือว่าพยายามหาการลงทุนที่มันมีความหลากหลายมากขึ้น
นะครับ ค่ะคุณวินฉายภาพได้อย่างชัดเจนนะ
แล้วก็ต้องให้นักลงทุนระมัดระวังด้วย

ช่วงหน้าเราจึงจะไปติดอาวุธเหล่านี้กันนะคะ
เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุนออมเงิน
แล้วไปต่ออย่างไรนะคะในสภาวะของตลาดปีหน้า

เดี๋ยวสักครู่กลับมาพบกันค่ะ หมอไฟฟ้า เทรนด์กำลังมาเลยครับ กระแสของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกที่หลายประเทศพร้อมใจ
การพัฒนารถยนต์พลังงานสะอาดกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วรถยนต์ไฟฟ้ามีแบบไหนกันบ้างใช่ไหมครับ
หนึ่ง รถยนต์ระบบไฮบริด
จะใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิงทำงานเป็นหลัก

ก็จะมีการปั่นไฟฟ้าเก็บที่แบตเตอรี่
แล้วนำไฟฟ้านี้ไปใช้งานหมุนมอเตอร์ไฟฟ้า
เพื่อไปหมุนล้อในช่วงความเร็วต่ำ

ทำให้มีการเผาน้ำมันน้อยลงตามไปด้วยครับ
ทำงานคล้ายระบบไฮบริดนั่นแหละครับ

การทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ามากกว่าเดิม
ปัจจัยหลักอยู่ที่ขนาดของแบตเตอรี่ครับ

ก็พารถวิ่งได้ไกลมากขึ้นนั่นเอง
และเมื่อไฟฟ้าหมดเครื่องยนต์ก็สามารถทำงาน

จึงต้องมีการจอดเสียบปลั๊กไฟบ้าน
เหมือนชาร์จโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับ
ได้เวลาของการติดอาวุธในการลงทุนนะคะ
เมื่อฟังภาพตลาดเป็นแบบนี้แล้วนะคะ

แล้วตอบโจทย์ทีมการลงทุนอย่างไร

มีกองทุนที่เป็น ห้า ดาวมากมาย ใช่
มีทีมบริหารที่น่าสนใจทีเดียววันนี้อยากทบทวนกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ว่าทั้งปีที่เราพูดคุยกันมามีกองทุนไหนตอบโจทย์นักลงทุนบ้าง ใช่ครับ
ก็ปีนี้เป็นปีที่ดีมากนะครับ
ตลาดหุ้นก็ขึ้นทั่วโลกหุ้นไทยก็ขึ้นนะครับ
นอกจากตลาดหุ้นขึ้นผลงานออกมาดีแล้วเน
เรายังได้ฝีมือการลงทุนของเราซึ่งสั่งสมมา
ทำให้กองทุนเราเนี่ยผลงานโดดเด่นมากนะครับ
มีกองไหนบ้างที่ เฟ้นมาฝากนักลงทุน วันนี้ ใช่ ครับก็ ให้
มี ห้า ดาวอยู่ประมาณสัก หกสิบ กองเอง นะครับ โอ้น้อย มากค่ะ
นะครับก็ถือว่าเราเราภูมิใจในทีมงานที่เราทำงานออกมาได้ดีนะครับ
เราได้ ห้า ดาวเนี่ยในในหลากหลายหลักทรัพย์ด้วยนะครับ
ขอเริ่มที่กองแรกนะครับเป็นกองหุ้นไทยนะครับ
กองนี้เนี่ยลงทุนในหุ้นใหญ่กลางเล็กนะครับแล้วก็เน้นหุ้นโตเร็วนะครับ
ผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปีเนี่ยคือปีละ สิบจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
เกณฑ์มาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าเราชนะ เกณฑ์มาตรฐานไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าต่อปีนะครับสูงกว่า ค่ะ
อันนี้ก็เกิดจากการที่ทีมงานเราออกไปเลือกเฟ้นหุ้นทำ company visit
เนี่ยได้มากถึงปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนนี้ต่อปีนะครับ
ใครที่ชอบหุ้นไทยแล้วก็ คิดว่าไว้ใจให้ทีมงานบริหารหุ้นโดยการเลือกหุ้นอย่างมืออาชีพ
กองนี้มีทั้งแบบปันจ่ายปันผลทั้งแบบสะสมมูลค่านะครับ
เพียงแต่ว่าตัวตัวชื่อกองเนี่ยเขาตั้งมาตั้งแต่ในยุคที่ว่าเขาอยากให้กองนี้เป็นกองที่สร้างรายได้กับผู้ลงทุนจากการลงทุนในหุ้น
สามารถสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมออันนี้กองทุน ห้า ดาวเลย

ตัวถัดมาเนี่ยใครที่ชอบอสังหาริมทรัพย์ หลักทรัพย์ทางเลือกนะครับ
นะนี่หลายท่านอาจจะเคยรู้จักได้ยินชื่อแล้วนะครับใช่
กองนี้ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไทยสิงคโปร์เป็นหลักนะครับ
เน้นตึกสร้างเสร็จแล้วมีผู้เช่าแล้วรายได้ค่าเช่าประมาณสักปีละ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็เรากำลังขยายไปญี่ปุ่นด้วย นะครับอืมอ๋อมีญี่

ก็เพื่อกระจายความเสี่ยงแล้วก็หารายได้เพิ่มเติมนะครับ
กองนี้ย้อนไป สาม ปีได้ สิบจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ เทียบเกณฑ์

เกณฑ์อยู่ สามจุดแปดหนึ่ง ก็ชนะเกณฑ์ไป หกเปอร์เซ็นต์กว่าต่อปี
ถือว่าเราสร้างอัลฟาเหมือนกันนะครับ ปีละ หกเปอร์เซ็นต์กว่า
จากการเลือกหลักทรัพย์เป็นรายตัวนะครับไทยสิงคโปร์
บางทีบางวันตลาดไทยขึ้นสิงคโปร์ลง
บางวันสิงคโปร์ขึ้นไทยลงก็ช่วยเกื้อหนุนกัน
ก็ถือว่าเรามาถูกทางมากๆนะครับ
เนี่ยนะครับให้ลงอสังหาริมทรัพย์เป็นตัวเสริม
ช่วยลดความเสี่ยงการลงทุนแล้วก็ช่วยสร้างรายได้ประจำไปด้วย
นะครับกองนี้เนี่ยมีเวอร์ชั่นที่เป็น dividend

แล้วก็ลูกค้าหลายคนชอบมากนะครับ
รับปันผลปีที่แล้วเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
นะครับก็กลายเป็นการสร้างรายได้อีกแบบหนึ่ง
ที่ช่วยให้ท่านเสริมจากรายได้จากดอกเบี้ย

กองที่ สาม อันนี้เป็นกองที่เราภูมิใจมาก ๆ แล้วก็

แล้วก็มีเป้าว่าถ้าหุ้นขึ้นไปถึงจุดหนึ่งเราขายทำกำไร
หุ้นลงมาถึงจุดหนึ่งเราซื้อเอาซื้อหุ้นเพิ่ม

สร้างวินัยการลงทุนปรับพอร์ต
แบบกึ่งอัตโนมัติให้กับผู้ลงทุนเลยนะครับ
กองนี้จึงเหมาะคนที่อยากลงทุนในหุ้นกับตราสารหนี้

หุ้นขึ้นก็ไม่มีเวลาขายหุ้นลงไม่มีเวลาซื้อ

ย้อน สาม ปีเนี่ย แปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ

สามจุดห้าหก แปลว่าเราชนะไปประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ชนะเกณฑ์มาตรฐานนะครับ
กองนี้จึงเหมาะกับคนที่อย่างที่ผมเรียนย้ำว่า

อยากให้เราปรับพอร์ตให้เราก็ปรับพอร์ตให้อัตโนมัตินะครับ
ที่เราทำมา สามถึงห้า ปีแล้ว

เนี่ยคือการได้ ห้า ดาวเนี่ยต้องดูย้อนหลังอย่างน้อย สาม ปีนะครับ
ตอนไร้ห้าดาวเพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างผลงานโดดเด่น
ทั้งย้อนไป หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี

ทีมงานเราเนี่ยสามารถทำผลงานได้ออกมาดีทั้งสั้นกลางและยาว
แล้วก็ย้อนหลังด้วยคือไม่ได้ดูเพียงปีเดียวนั่นสั้นไป

คือจะต้องไม่เสี่ยงมากจนเกินไปให้กับนักลงทุน
ถูกครับใช่ครับคือผลตอบแทนต้องชนะ กลุ่มเดียวกันนะครับ
เมื่อจัด ranking แล้วย้อน หนึ่งสามห้า แล้วก็ความเสี่ยงก็ไม่มากเกินไปนะครับ
ซึ่งเรามีกันแค่ ยี่สิบ คน แต่ว่าสร้างผลงานที่ดี
ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้ อสังหาริมทรัพย์และกองผสม
ค่ะ มีทั้งหุ้นมีทั้งตราสารหนี้
ซึ่งปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าหุ้นโดดเด่นตราสารหนี้ก็น่าสนใจ

ดอกเบี้ยไทยเนี่ยเชื่อว่าปีหน้ายังไม่ขึ้น
เชื่อว่าทางกนง.คงคงดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครึ่งไปถึงสิ้นปี นะครับ ค่ะ
ดอกเบี้ยไทยไม่ขึ้นว่าอสังหาไทยต้องดี
เพราะว่าคนลงสู่อสังหาเนี่ยเพื่อเอาปันผลที่สูงกว่าดอกเบี้ย
ถูกไหมครับ นั้นอสังหาไทยเนี่ยจะไม่กระทบจากดอกเบี้ยฝั่งไทยใช่ค่ะ
คือค่าชดเชยความเสี่ยงของอสังหาสิงคโปร์ยังสูงมาก
เพราะฉะนั้นการลงทุนในสายสิงคโปร์ยังถือว่ามีตัวตัวช่วย
โอกาสที่จะลงแรงๆหรือเจ็บตัวนี่น่าจะน้อยมากๆนะครับ

แล้วที่สำคัญวันนี้เราเลือกเฟ้นกองทุน
ได้รับการจัดอันดับเป็นกองทุน ห้า ดาวด้วย

ค่ะนักลงทุนที่สนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูล
ได้ที่ปรึกษาการลงทุนนะคะ ศูนย์ สอง หก แปด หก เก้า ห้า เก้า ห้า นะคะ
ในเรื่องของการลงทุนในทุกมิติเลย
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณวิน ขอบคุณครับ

วันนี้คุณวินและปาล์มลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป